นี่ก็มีปัญหาเยอะไม่แพ้ปัญหาบ้านเมืองที่ต้องแก้เลยค่ะ
ว่ามีค่าราชการระดับสูงชื่อย่อสอเสือเนี่ยนะ
มีพฤติกรรมที่โอ้ไม่ดีเลยค่ะ

มีการส่งไลน์ไปนัดแนะให้ไปรอมุมตึกจะไปนัดรับ
เรื่องนี้ประธานสภาบอกว่าทราบเรื่องแล้วเดี๋ยวจะตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อได้จริง

บิ๊กสภาละเมิดจริยธรรมนะคะ
นายวัชระเพชรทองอดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ออกมาเรียกร้องเลยค่ะ
บอกว่าประธานสภาผู้แทนราษฎรต้องตั้งคณะกรรมการสอบสวนพฤติกรรมของข้าราชการประจำ
ระดับสูงของสำนักงานสภาผู้แทนราษฎรที่ชื่อนำด้วยสอเสือ
เขาบอกบุคคลนี้เนี่ยนะมีพฤติกรรมคุกคามทางเพศข้าราชการหญิง

มีการนัดแนะข้าราชการหญิงคนอื่นตามมุมตึก
เพื่อวนรถมารับอะไรแบบนี้ค่ะ
การแสดงพฤติกรรม ในทางเพศ
ร่างกายของสุภาพสตรี
เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมที่จะดำรงตำแหน่ง
ของข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ดังกล่าว
และเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีต่อผู้ใต้บังคับบัญชา
และจะส่งผลต่อความเชื่อถือ
ของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร อย่างมาก

ประธานสภาพผู้แทนรัศดรก็บอกว่า
ถ้านายวัชระเสนอเรื่องมาเนี่ยก็ยินดีแล้วก็พร้อมที่จะตั้งคณะกรรมการสอบสวน
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าสภาผู้แทนราษฎรเตรียมที่จะเสนอเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎรสมัยวิสามัญ
เพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย

ในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้
ตามที่สำนักงบประมาณประสานมาเบื้องต้น
ก็รอรัฐบาลประสานมายังสภาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ไปดูความเคลื่อนไหวของพักร่วมรัฐบาลกันหน่อยนะคะ
ประกาศแยกตัวจากพักร่วมรัฐบาล
เรื่องนี้ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าผู้ประสานงานพักร่วมรัฐบาลเขาบอกว่า
เข้าใจผิดเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันทั้งนั้น
มีการพูดคุยกับนายพิเชษเรียบร้อยแล้ว
ยืนยันให้สัมภาษณ์นะคะว่าจะแยกออกจากกลุ่มพักเล็กสิบกลุ่ม
แต่ไม่ได้ออกจากพักร่วมรัฐบาล
งงไหมคือพักเล็กเนี่ยที่เขาได้กันมาพักละคน

พอรวมกันเสร็จปุ๊บเขาก็มาร่วมกับพักรัฐบาล
เป็นพักเล็กรวมสิบพักแล้วมาเป็นพักร่วมรัฐบาลอีกทีนึง
แต่อันนี้ก็ไม่รู้ด้วยความเห็นไม่ตรงกันหรือยังไงแหละ
แยกตัวออกมาจากการเป็นพักร่วมสิบ สิบพรรคเล็ก
แต่ยังอยู่กับรัฐบาล งง เออ ถามว่างงไหม งงค่ะ อ้าว

ผมเป็นคนเลี้ยงลิงเลยต้องเอากล้วยให้ลิงกินตลอดเวลา
ขณะนี้เชื่อว่ากินจนอิ่มแล้วน่าจะพอได้แล้ว
แม่นี่ก็พูดให้คิดตลอดสมบัติสำนวนเก่ง
เอ้านายสนทิรัฐสนทิจิรวงเลขาธิการพักพลังประชารัฐ
เขาก็บอกว่าสำหรับการแบ่งโคต้าตำแหน่งประธานกรรมธิการเนี่ยนะคะ
กลุ่มสิบพักเล็กไม่ได้ตำแหน่งประธานเลย
เขาบอกว่าก็อะไรที่ไม่เข้าใจกันก็พูดคุยกันได้
ก็ดูแลกันในตำแหน่งคณะกรรมธิการ
ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องการทวงตำแหน่งกันในภายหลังหรอก

คือยังไม่จบนะเรื่องการแบ่งตำแหน่งต่าง
ได้คณะรัฐมนตรีแล้วยังมีตำแหน่งให้แบ่งกันอีก